มีเหตุการณ์โรงงานพลุเนี่ยระเบิดขึ้นมา
คนงานกำลังทำงานอยู่เลยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

เขานี่แหละพยายามจะไปดับไฟ
ปรากฏว่าเขาเองเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตครับ
นี่คือภรรยาของพี่บัวลอยนะป้าเวียนนะฮะ
ฟังข่าวจากปลายสายที่บอกว่า
เวียนทำใจดีนะแล้วก็แจ้งข่าวเศร้าให้ทราบว่า
เสียชีวิตครับโอ้โหร้องไห้เสียใจอย่างหนักเลย

โรงงานผลิตพลุลูกไข่ไล่นกครับตำบลสาราขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
พื้นที่หนึ่งไร่นี่ด้านหน้ามีรั้วด้านหลังเป็นท้องนา
ดูหลังคาสิคุณผู้ชมฮะหลังคาอาคารพังเลยนะ
แล้วก็มีซากเหล็กซากหลังคาหล่นลงมาด้วย
มีมอเตอร์ไซค์เสียหายไปห้าคันครับแล้วก็พวกชิ้นส่วนระเบิดลูกไข่ในกระจายเกลือนเลย
ตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านก็ต้องช่วยกัน
ลำเลียงคนเจ็บสามคน ครับ
ขึ้นรถพยาบาลส่งไปโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชอย่างเร่งด่วนเลยครับ
หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะสามคนนี้
ในโรงงานก็เจอร่างของผู้เสียชีวิตก็คือพี่บัวลอยนี่โดนไฟคลอกครับ
เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาทำงานกันอยู่นะคนงานเนี่ยสิบกว่าคน
แล้วก็มีควันออกมาลอยมาจากกองถ่านคนงานคนหนึ่งหันไปเห็นรีบเอาถังดับเพลิงไปฉีดฉีดฉีดเลย

แต่สะเก็ดไฟครับคุณผู้ชมมันกระเด็นนี่

สะเก็ดไฟมันกระเด็นไปโดนกองดินปืนอะ

พี่บัวลอยคาดว่าไฟมันน่าจะดับแล้วแหละ

ปรากฏว่ายังไม่ดับหมดครับมีเปลวเพลิงเนี่ยลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
จนเกิดระเบิดขึ้นแล้วไฟมันลามไปที่ตัวพี่บัวลอย
พี่บัวลอยพยายามวิ่งหนีแล้วนะ แต่พี่เขาน่าจะสะดุดล้มครับ
โดนไฟคลอกเลยส่วนคนงานที่เหลือก็ต้องเอาชีวิตรอดแหละ
ต้องวิ่งหนีบางคนวิ่งลงคูน้ำไปเลย โอ้ยังดีนะคุณผู้ชมครับ
ไฟมันไม่ลุกลามไป มากกว่านั้น เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ เพราะ มีอาคารเก็บ
ไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเลยท่านผู้ว่าณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป
พร้อมกับตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่า
โรงงานแห่งนี้เปิดมาได้สามปีครับคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
มีการขออนุญาตถูกต้อง ก็หวังว่าจะมีการทำประกันภัยโรงงานไว้
เพราะว่าคุณผู้ชมผมไปเช็คดูนะ มีบริษัทประกันชื่อดังอะ
ชื่อหนึ่งเขาก็มีให้ทำประกันอัคคีภัยสำหรับธุรกิจ ระยะเวลาคุ้มครองในสามปีพอดี อืม อืม
เขาจ่ายค่าสินไหม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเบี้ยประกันภัยหนึ่งปี
โรงงานนี้เปิดมา สามปี ระยะเวลาประกัน คุ้มครองสามปีพอดี แล้วทำไมมันถึงระเบิด ได้ล่ะคะ อุ๊ย เอ๊ะ มันพอดีเลย
ไม่รู้ว่ายังอยู่ในระยะเวลาหรือเปล่านะครับ